อีกหนึ่งรายการครับนั่นคือฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ
แข่งขันไทยแลนด์ไฟล์แล้วก็ต่อเนื่องไปถึงชิงแชมป์อาเซียน
ไทยแลนด์ไฟฟ์ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ
ไปดูความพร้อมของการรายงานตัววันแรกกันหน่อยครับ
เมื่อวานในช่วงเย็นนะครับสี่โมง
ก็มีการเรียกทั้งสิบเก้าคนที่มีการประกาศรายชื่อ
มาร่วมฝึกซ้อมรวมกันเป็นครั้งแรก
บางคนฝึกซ้อมไปแล้วเดือนสิงหาคมนะครับบางส่วน
ก็แบ่งการเล่นนะครับเป็นครึ่งสนามแบบ สาม สาม แล้วก็ สี่
แล้วก็มีการเล่นลูกสูตรเซตเพลย์
ปูปิสนะครับบอกว่ายังมีจุดที่ต้องปรับ
โดยผู้เล่นที่เรียกมาใหม่ยังไม่ได้ซ้อม
ในช่วงที่ผ่านมาก็ต้องทำความเข้าใจเพิ่มเติมพอสมควร
และตอนนี้มีเวลาอีกสามวันก่อนการแข่งขันไทยแลนด์ไฟล์จะเริ่มขึ้น
ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่กระชั้นชิด
แต่ก็จะพยายามทำให้ทีมนั้นลงตัวมากที่สุด
เรื่องการใช้งานผู้เล่นนะครับมีโอกาสที่จะได้ลงครบทั้งสิบเก้าคน
แต่ว่าในทางปฏิบัติแต่ละเกมก็จะใช้งานเกมละสิบสี่คน
ก็ขึ้นอยู่กับการซ้อมในช่วงสามวันสุดท้าย

ส่วนฝ่ายจัดเนี่ยเดี๋ยวคงมีการประชุมกันนะครับในเรื่องของการประชุมทีมว่าเป็นไปได้ไห
ถ้าเกิดจะส่งผู้เล่นนะครับรายชื่อต่อเกมสิบแปดคนว่าเป็นการลองทีมจะได้มีโอกาสให้
เพื่อให้ทุกคนนั้นได้สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเล่นครับ
ส่วนการคัมแบ็กกลับมาติดทีมชาติในรอบ หก ปีของเจ้ามิกซ์นะครับ เกียรติยศแชล่มเขต
ตัวข้างฟอร์มแรงจากกรมทางหลวงก็บอกว่าดีใจทุกครั้งที่มีชื่อในนามทีมชาติ
ภูมิใจเสมอเวลามีทงชาติอยู่บนหน้าอก
มันก็เป็นสิ่งที่นักกีฬาทุกคนก็ฝ่ายฝันอยู่แล้ว
ขอทำผลงานออกไปให้มันเต็มที่ดีกว่าครับ

โปรแกรมการแข่งขันนะครับ ยี่สิบ ตุลาคมเสาร์นี้ สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีเริ่มเข้าสัญญาณถ่ายทอดเวลา สี่โมงเย็นนะครับ
ไทยเจอกับอังกฤษนัดสองนะครับวันอาทิตย์เตะต่อเนื่องครับ สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีเหมือนกันนะครับ
ไทยเจอกับมาเลเซียแล้วก็นัดสุดท้ายนะครับอังคารที่ยี่สิบสามตุลาคมนะครับ
เริ่มเข้าสัญญาณ สิบแปดนาฬิกาหรือว่าหกโมงเย็นนะครับไทยเจอกับอุซเบกิสถานนะครับ
เริ่มแข่งขันเวลาสิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที เกมที่ไทยลงสนามนะครับ
ทุกนัดจะถ่ายทอดทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ส่วนคู่ที่เหลือนั้นติดตามได้นะครับทาง YouTube ของไทยรัฐครับ